ไปดูอีกหนึ่งการแข่งขันกันบ้างดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นการอนุรักษ์ประเพณีการแข่งขัน
เขาเรียกว่าการแข่งขันพายเรือด้วยไม้ไผ่

นายวิเชียนทรัพย์เจริญนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
เปิดการแข่งขันพายเรือด้วยลำไม้ไผ่ซึ่งเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว
อำเภอแหลมงอบค่ะร่วมกับประชาชนในพื้นที่
จัดการแข่งขันขึ้นบริเวณคลองน้ำเชี่ยวแห่งนี้
เผินก็เหมือนการแข่งขันพายเรือทั่วไปสำหรับการจัดการแข่งขันพายเรือด้วยลำไม้ไผ่ของชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวแห่งนี้
เขามีเอกลักษณ์ก็คือเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ไม้พายเนี่ยค่ะ
เขาจะใช้ไม้พายที่ทำจากลำไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้พายแบนมันจะกลมคุณ
กลมหน่อย ใช่ทำให้การพายเรือเนี่ยจะต้องออกแรงมากกว่าปกติ ครับ
แล้วก็ต้องใช้ความสามัคคีความพร้อมเพลียงถึงจะทำให้เรือเนี่ยแล่นออกไปได้นะคะ
โดยการแข่งขันก็จะใช้จำนวนสิบสองฝีพายแต่ว่าในหนึ่งเรือเรือหนึ่งลำเนี่ย
ก็จะมีคนบังคับหรือว่าคนที่ใช้ไม้พายปกติสองคนที่จะคอยเป็นคนบังคับทิศทางซ้ายขวานะคะ
ก็จะอยู่ด้านหัวเรือกับด้านท้ายเรือส่วนอีกสิบคนที่เหลือเขาจะใช้ลำไม้ไผ่ธรรมดานี่แหละ
เป็นไม้พาย ยากนะนี่อีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชม
การแข่งขันชกมวยทะเล พอชกวืดชกลมเท่านั้นแหละ
ก็กอดเอาไว้ไงไม่งั้นเดี๋ยวล่วง
คือการแข่งขันชกมวยทะเลเนี่ยนะคะมันเป็นสีสันของการแข่งขันในงานนี้

ไม่ใช่ชกมวยนะคะ
ด้านนายสุชาติถนอมวงประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็บอกว่า
การจัดการแข่งขันเรือพายสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนในชุมชนน้ำเชี่ยว
ที่อาศัยอยู่ถึงสองศาสนาสามวัฒนธรรมค่ะ
ก็คือมีชาวพุทธชาวมุสลิม
แม้จะมีวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันนะคะ
แต่ว่าทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีความรักความสามัคคี

คือเป็นลำไม้ไผ่กลมอะคุณ
ปกติไม้พายเนี่ยมันก็จะแบนตรงนี้ใช่ไหม

แต่พอมันกลมมันจะต้องใช้แรงที่ค่อนข้างเยอะ

พอเสร็จแล้วก็เอาไม้พายมาทำข้าวหลามต่อนะฮะ

มันเปียกค่ะมันจะติดไฟไหม

อย่างคุณเนี่ยไม่พายแล้วไม่ต้องเอาเท้าไปราน้ำด้วย
มันก็ไม่ไปไปดิโถเอ้ยเอ้า